ทะเลใต้นี่สวยจริงนะคะซึ่งที่นี่คือเกาะกระดานที่ว่ากันว่าเป็นเกาะที่สวยที่สุดในโลกเลยแม่สวยจริงๆเลยค่ะ
เลเนี่ยคุณผู้ชมคะบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณผู้ชมจะได้อาบแดด
แต่ก็ต้องระมัดระวังฝนด้วยเพราะว่าในช่วงนี้จะมีฝนตกทั้งภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือรวมถึงภาคกลางเลยทีเดียวนะคะเนื่องจากปัจจัยหลักหลักเลยนะคะ
ตอนนี้ก็คือมีห่อมความร้อนบริเวณประเทศไทย
ทำให้บริเวณประเทศไทยมีอากาศร้อนอยู่แล้วนะคะ
แต่ก็มีปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือลมค่ะ
ลมที่หอบเอาความชื้นจากลมใต้นี่นะคะลมทะเลพัดขึ้นไป
ทำให้อากาศแปรปรวนแล้วก็เตือนอย่างนี้ค่ะว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะคะ
อีกสองสามวันถัดจากนี้จะมีฝนฟ้าขนองพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
ต้องระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะแถบอีสานเหนือภาคกลางภาคตะวันออก
ส่วนภาคใต้จะมีปัจจัยจากลมตะวันตกนะคะจึงทำให้ภาคใต้ทั้งบนบก
รวมไปถึงทะเลทั้งสองฝั่งเนี่ยมีฝนตกในช่วงนี้กันด้วยค่ะ
ใครที่จะออกไปท่องเที่ยวออกไปทำงานหรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยนะคะ จากวันนี้ถึง ยี่สิบห้า เมษายนภาคเหนือ
และภาคอีสานอากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวันค่ะอุณหภูมิสูงสุดสี่สิบสี่องศา
ซึ่งต้องระมัดระวังโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองด้วยนะคะจะมีโอกาสเกิดได้
ร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งด้วยค่ะ
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกวันนี้อากาศร้อนถึงร้อนจัด
อุณหภูมิสูงสุดโดยเฉลี่ย สี่สิบเอ็ด องศาในช่วงเที่ยงถึงบ่ายสามโมงนะคะ
แต่ในช่วงสัปดาห์หน้าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
มีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ส่วนทะเลภาคตะวันออกคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
สำหรับภาคใต้ค่ะกลางวันอากาศร้อนมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
อากาศในสัปดาห์หน้าจะบอกว่ามีฝนตกลงมานะคะ
ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ส่วนทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิโดยเฉลี่ย สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ
ต้องระมัดระวังพายุฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
จะมีลมพัดแรงลูกเห็บตกกันด้วยดังนั้นคนที่อยู่ในเมืองหลวงเมืองกรุง
ต้องระมัดระวังสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงต้นไม้แล้วก็รวมไปถึงอาคารสถานที่ที่ไม่แข็งแรง
อาจจะทำให้เกิดการพังล้มลงมาสร้างความเสียหายกันได้ด้วยนะคะสัปดาห์นี้ยังคงร้อน
แต่ว่าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปให้เฝ้าระวังพายุฤดูร้อนนะคะที่จะทำให้เกิดผลกระทบมากมาย
ดังนั้นแล้วต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างถี่ถ้วนและติดตามกันอย่างต่อเนื่องในรู้ก่อน
ร้อนหนาวนะคะส่วนใครเที่ยวภาคใต้ในช่วงนี้อย่าลืมนะคะพกร่มทาครีมกันแดดกันด้วย
แล้วก็ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ